ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่อง เงินที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยให้ทีม ทำงานลูกน้อง
ไปทำคดีต่างในแต่ละเดือนกันหน่อยก็แล้วกัน

บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดือนหนึ่งก็ให้ไปล้านหก

แต่ละเดือนบิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องควักเงินของตัวเอง
ไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ

ใช่ครับเป็นของของส่วนตัวเลยนะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกน้องหลายสิบชีวิต
เงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นเงินที่นอกเหนือจากงบราชการลับนะฮะ
ซึ่งงบราชการลับที่ได้มาเนี่ย
พบตรจะเอามาให้เนี่ยครั้งหนึ่งก็หกแสนนะครับ
ที่เหลือเนี่ยต้องให้อีกล้านหกในแต่ละเดือน
เพื่อให้ลูกน้องหรือว่าชุดทำคดีต่างไปทำงาน
แต่ขอยืนยันว่าเงินทั้งหมดที่เป็นเงินส่วนตัวที่เอาไปให้

เป็นเงินของภรรยาเป็นเงินของที่บ้าน
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทางบิ๊กโจ๊กบอกว่า
ถ้าดูเส้นเงินของมินนี่
ที่บอกว่าโอนเข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายของบิ๊กโจ๊ก
มันประมาณสามล้าน นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกขอถามหน่อยเถอะ

จะรับเงินจากเว็บพนันทำไมสามล้านกว่า
เขารับกันเป็นร้อยล้านไม่ใช่เหรอ
ดูผังเส้นทางการเงินหน่อย
ของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์อะนะฮะ

ทางต้นทางคือมินนี่โอนเข้าบัญชีม้าต่างเนี่ย

จะไปรับทำไมเงินพนันออนไลน์สามล้านกว่า

พร้อมกับบอกว่าเงินจำนวนดังกล่าว

ในการดูแลลูกน้องเป็นเงินของตัวเอง
ที่ได้มาจากภรรยาก็คือ
ดรสิรินัดดาหักพาน

ครอบครัวก็มีมรดกนะฮะ

ที่เป็นมรดกรวมกันหลังจากที่คุณพ่อภรรยาเสียชีวิต
ซึ่งยังไม่ได้แบ่งกัน
แต่ก็ถือว่ามีเป็นพันล้าน

อย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
เคยมีคนมาขอซื้อที่ดินที่บ้านของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ให้ราคาร้อยกว่าล้าน

เพราะฉะนั้นผมจะไปเอาทำไมไอ้เงินสามล้านค่ะนะฮะ
ขอยืนยันว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรขนาดนั้น
คำถามคือเอาละท่านไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็ไม่เป็นไร
ท่านมีฐานะท่านมี ทุนอะไรก็ว่าไป
แต่ทำไมต้องเปย์ลูกน้องเปย์แบบไม่อั้นขนาดนั้น อืม
ให้เงินไปทำคดีก่อน
ซื้อข้าวดูแลอะไรต่าง
ใช้จ่ายควักเงินส่วนตัวเดือนหนึ่งเกือบสองล้านเนี่ยล้านหกเนี่ย
โจ๊กบอกว่า นี่คือตัวอย่างของการปฏิรูปตำรวจที่ทำจริง
เจ้านายเนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องเลี้ยงต้องดูแลลูกน้อง
ไม่ใช่ให้ลูกน้องเนี่ยมาเลี้ยงดูแลเรา เมียผมมีธุรกิจ พ่อผมก่อนเสียก็ให้พระไว้อะไรไว้
ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่า
เขากำลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมาใช้ทำงาน
ก็เงินเว็บพนันมันมีแค่สามล้านกว่า
แต่ทั้งปีเนี่ยมันมียี่สิบกว่าล้าน
ทำไมเงินเว็บพนันมันน้อยกว่าไอ้ไอ้เงินยี่สิบล้าน
เพราะเงินยี่สิบล้านมันคือเงินผม
วันนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับผม
ก็ที่ได้คุยกับพันเอกภาคภูมิพิสมัยนะค่ะ
เพื่อจะให้ลูกน้องเนี่ยไปสืบคดีก่อนหรือว่า
ต้องดูแลกันไม่ให้ไม่ให้หิวไม่ให้อดอะไรพวกนี้
ภาคภูมิยืนยันว่า เรื่องจริงฮะ บอกว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยมันต้องใช้เงินในการสืบคดี
แค่ล้อหมุนเนี่ยก็คือออกรถ มันก็มีค่าน้ำมันแล้ว
ตั้งแต่ทำงานตำรวจมาเนี่ยมีผู้บังคับบัญชามาหลายคนไม่เคยมีใครดูแลลูกน้องดีเท่าบิ๊กโจ๊กมาก่อน
ถึงขั้นควักเงินส่วนตัวเนี่ยมาดูแลลูกน้องที่เป็นทีมทำงาน
โจ๊กบอกว่าแต่ละเดือนก็จะโอนเงินให้ลูกน้องเพื่อเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายค่าทำคดีอะไรต่าง
บิ๊กโจ๊กดูแลดูแลลูกน้องอย่างนั้นจริงใช่ไหมครับ

ออกเราจะล้อหมุนออกไปทำงานอะไรต่าง

ท่านไม่เคยไปเดือดร้อนพื้นที่ท่านก็ใช้เงินท่านเองให้ลูกน้องไปทำงาน
ถ้าท่านใช้ลูกน้องไปนะครับลูกน้องไปทำงานแล้วแล้วไม่ให้เงินไป
น้องก็ต้องไปหาเงินในทางที่มันไม่ถูกไม่ชอบถูกไหมครับ
แต่นี่ท่านให้เงินไปท่านให้เงินทำงานลูกน้องก็ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ผลงานที่ออกมาท่านก็เห็นพวกผมเลยไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์กันมาปีกว่า
แสดงว่าบิ๊กโจ๊กให้เดือนหนึ่งเป็นล้านให้ลูกน้องไปทำงานทำคดีอะไรพวกนี้จริง
ที่ผมมันมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าท่านให้หลายคนท่านไม่ได้มีลูกน้องเป็นผมคนเดียวนะครับ
ท่านทำงานรับผิดชอบขนาดนี้นะครับลูกน้องท่านเยอะมากนะครับ แต่ท่านเป็นคนที่ที่ ที่ดูแลลูกน้องแล้วก็เห็นใจและเข้าใจว่าการทำงานของลูกน้องเนี่ยต้องกินต้องอยู่นะครับต้องใช้เงิน ถึงตรงนี้หลายคนก็มีคำถามว่า
โอ้โห บิ๊กโจ๊กใช้เงินส่วนตัวตั้งล้านหกให้ลูกน้องเวลาทำงานทำคดีต่างๆต่อเดือน

เหมือนกันเนาะรองพบตรเนี่ยเงินเดือนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ประกอบกับเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะบอกว่าโอ๊ย
แค่มรดกที่พ่อตาให้ไว้เนี่ยก็เป็นพันล้านแล้ว

คนก็เอ๊ะเลยว่าหู
บ้านฝั่งพ่อตาหรือฝั่งภรรยาบิ๊กโจ๊กเขาทำ
พลตรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ตั้งใจทำงาน
ก็เห็นคลี่คลายคดีสำคัญสำคัญได้ตั้งหลายคดี
ในฐานะที่ผมเป็นชาวสิงหานครเหมือนกันเนี่ย
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ในการทำงานต่อไป
ก็เข้าใจท่านเป็นคนทำงานดีอยู่
รู้สึกว่า ทุกคดีแกทำได้ทั้งหมดเลย

แต่ว่าบางทีก็เรียกว่าภายในของเขา
องค์กรของเขา ปัญหาของเขาบางทีเรา
แต่ดูในภาพรวมนะภาพรวมก็คือ
แกทำงานดีมากใช่ไหมแกทุกคดีแกติดตามได้หมดอะนะ
คือก็เรียกว่าตำรวจดีๆแล้วก็หายากอยู่

นั่นนะ
เราก็อยากได้ตำรวจแบบที่ว่าเออมีผลงานนะ

อ่ามีผลงานทุ่มเทหน่อย

ผมนี่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กเลย
อยู่จนอายุแปดสิบแล้ว
ฉันเห็นครอบครัวหักพานมาตั้งแต่รุ่นพ่อ

สมรรถะไม่ถือตัว
นี่ชอบดูข่าวเหมือนกันนะเรียกคุณยายได้ไหมแปดสิบแล้ว
ยายก็ชอบดูข่าวนะเห็นคดีสำคัญสำคัญหลายคดีก็โจ๊กใช่ไหม
ก็บิ๊กโจ๊กนี่นะเขาก็ทำงานเก่ง
ก็อยากให้กำลังใจนั่นแหละไม่อยากให้เสียกำลังใจในการทำงาน
คุณแม่ก็เคยเจอค่ะแต่กับรองโจ๊กไม่เคยเจอ
คุณแม่ท่านเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นคนดีนี่เวลามาวัดไล่ถอดกระทิ้นไล่แก่มาถึงกระเด็บ
แต่เจอแบบนั้นหรอกแต่ไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าแบบก็ได้เห็นได้เจอแกก็เป็นคนดีนะ
อยากให้ทำงานอยากทำงานต่อไปเพื่อประชาชนค่ะ

เพราะฉะนั้นพ่อตาของบิ๊กโจ๊กนี่ท่านก็เป็นนักธุรกิจใหญ่จริง